วันนี้ผู้นำสหรัฐและผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
ก่อนที่จะมีการประชุมสุดยอดสองผู้นำ
เพื่อเจรจาเรื่องสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลี
ภาพการจับมือกันของสองผู้นำประเทศ
ที่เคยเป็นคู่แค้นกันเกิดขึ้นอีกครั้ง
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาที่เวียดนาม
ในวันนี้นายโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีสาวรัฐ
และนายคิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
มาพบกันตามนัดหมายในวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่กรุงฮานอย
โดยทั้งสองได้มีโอกาสนั่งคุยกันตัวต่อตัว

ท่ามกลางเสียงแฟลตจากกล้องของช่างภาพข่าว
ดังขึ้นต่อเนื่องตลอดเวลา
ทั้งคู่ได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อย

กล่าวยืนยันต่อหน้าผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
เหมือนที่เคยพูดออกสื่อมาหลายครั้งว่า
เกาหลีเหนือมีศักยภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจ
ให้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ได้
좀 어느 때보다도.

การพบกันในวันนี้ปิดท้ายด้วยการร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน

ขณะเดียว

ดขึ้นในช่วง สองร้อยหกสิบเอ็ด วัน
ตั้งแต่ที่พวกเขาพบกันครั้งแรก
ยังมีสิ่งที่หลายคนยังตั้งข้อกังขา
การพบกันในวันนี้ปิดท้ายด้วยการร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน

การพบกันในวันนี้ปิดท้ายด้วยการร่วมรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน
ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายเพื่อเตรียม

การเจรจาที่กำลังจะเกิดขึ้น

ลัพธ์หลังการเจรจาที่เป็นรูป

ความไม่เข้าใจของประชาคมโลก
อย่างที่ในคิมจองอื่นได้แสดงความกังวล
เอาไว้ในวันนี้ ซินบอมชูนักวิเคราะห์ด้านความมั่น

ด็นหนึ่งที่อาจจะเห็นผลหลังการเจ
รจานี้น่าจะเป็นการประกาศยุติสง

การเป็นคู่สงครามกันระหว่างเกาหลี
และเกาหลีใต้รวมไปถึงสาวรัฐ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้นำเกาหลีใต้รับรู้แล้ว
ว เขาบอกว่าประธานาธิ
กับประธานาธิบดีทรัมป์ นี่เป็นข้อเท็จจริงที่สะท้อนว่า
ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยถึงการประกาศยุติสงคราม

จากันในครั้งนี้ ขณะเดียวกันเป้าหมายหลักจากการประชุมครั้งแรกที่สิงคโปร์เมื่อกลางปีที่แล้ว
คือการปลดอาวุธนิวเคลียร์เกาหลีเหนือก็ยังไม่เห็นผลชัดเจน
โดยมีรายงานออกมาเป็นระยะว่า
เกาหลีเหนือยังไม่ปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างแท้จริง

ที่จะต้องหาข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน